คือเวลาที่คุณผู้ชมขับรถไปตามสี่แยกไฟแดงแล้วเห็นไฟเหลือง
คุณผู้ชมเลือกที่จะเหยียบเบรกเพื่อชะลอหรือเหยียบคันเร่งเพื่อที่จะไป
ที่ถามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมมีรถที่เขาเลือกจะเหยียบคันเร่ง
ไฟเหลืองก็จริงค่ะ ปรากฏว่ากระบะคันนี้ฝ่ามา ครับ
แล้วก็มาชนกับรถฮาเล่ซึ่งคนขี่เนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่นได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เกิดเหตุค่ะ
เนี่ยจังหวะนี้ค่ะคือทางนี้เขาก็ไฟเขียวรถก็ออกตัวไง

ขาวน่ะกระบะขาวน่าจะตอนนั้นคือเหลืองกำลังจะแดงอะค่ะ
เออหรือไม่ตอนที่ฝ่าเส้นออกมามันคือแดงแล้วล่ะ

คือถ้าเราเห็นไฟเหลืองนะมันคือหมายความว่าเราต้องเตรียมเบรก

เออเหตุการณ์นี้ค่ะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดตรงไฟแดงเก้ากิโล
ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ดฝั่งขาเข้าแหลมฉบังที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพเลยจังหวะที่ทางฝั่งรถฮาเล่เนี่ยเป็นไฟเขียว
ฝั่งขวามือเขาก็น่าจะเป็นเหลืองแล้วไปแดงแต่กระบะขาวคันนี้ฝ่าออกมาเป็นอีซูซูสีขาว
ทะเบียนงองูชชิงเจ็ดแปดห้าศูนย์ชนบุรีค่ะ
พุ่งมาจากถนนเครือสหพัฒน์มุ่งหน้าถนนเก้ากิโลตัดหน้าฮาเล่
จนทำให้พุ่งชนแล้วคนขี่ฮาเล่เมื่อกี้เห็นไหมกระเด็นลอยตกกระแทกพื้นอะ
รถก็ล้มตรงนั้นพลเมืองดีนี่ก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้ชายชาวญี่ปุ่นคือมิสเตอร์ฮิเดกิคิคูจิ
อายุห้าสิบสองปีก็ได้รับบาดเจ็บจากการกระแทก
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายเจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบรถฮาเล่เดวิสันปรากฏว่าพังเสียหาย
แล้วใกล้กันเนี่ยก็ไปเจอรถกระบะอีซูซูสีขาวสภาพด้านข้างรถก็พังเสียหาย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็จากการตรวจสอบกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
ที่คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์เนี่ยเนี่ยแหละค่ะคือตอนนั้นเนี่ย
ทีแรกฮาเล่เขาก็จอดติดไฟแดง พอไฟเขียวฮาเล่ก็ขี่ออกไป ครับ
ปรากฏว่ากระบะเนี่ยพุ่งชน แล้วเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
รวมถึงสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะเอาภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีเนี่ย
ไปเป็นหลักฐานจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่ขับรถกระบะขาวต่อไปด้วยนะคะครับ